ที่นครปฐมนะกลุ่มหนึ่งยี่สิบคนนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใน วัดก่อน อีกกลุ่มมากันสิบกว่าคนแต่อาวุธครบมือเลย ค่ะอาค่ะ เอออ่า อืม

เกิดขึ้นในวัดพระประโทนเจดีอำเภอเมืองนครปฐม
แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย
รวมกันแล้วเกินยี่สิบคนแต่ทั้งหมดไม่ได้แต่งเครื่องแบบนักเรียนมา
แต่มากันพร้อมอาวุธครับทั้งมีดทั้งปืนและระเบิด
กลุ่มหนึ่งเนี่ยนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ในวัดอยู่ก่อนแล้วยี่สิบคน
อีกกลุ่มคนน้อยกว่าสิบสองคนมาด้วยมอเตอร์ไซค์สี่คัน
แต่มีอาวุธมาด้วยแล้วก็เปิดฉากไล่ทำร้ายเลย
ชาวบ้านเอ่ยพ่อค้าแม่ค้าเอ่ยในวัดก็แตกฮือแตกตื่นครับ
วิ่งหนีหลบกันให้วุ่นกลัวจะโดนลูกหลง
วัยรุ่นก็แยกย้ายกันไปไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ครับ
ความเสียหายคือมีเพียงแค่มอเตอร์ไซค์ของคนงานในวัด
โดนวัยรุ่นเอามีดมาฟันเสียหาย
เขาก็ไม่เกี่ยวด้วยนะโดนฟันไปด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ย

กลุ่มวัยรุ่นเข้าใจผิดว่าอ๋อนี่มอเตอร์ไซคู่อรินี่หว่า
แล้วเจ้าของมอเตอร์ไซค์ตัวจริงอย่างพี่คมกริจอายุสี่สิบห้าปี
ก็ไปแจ้งความที่สพมนครปฐมครับ
ให้ตำรวจไป จับตัว คนก่อเหตุมารับผิดชอบ ค่าเสีย หายด้วย แล้ว ก็ แล้ว ก็ได้ไป
แล้วช่วงเย็นวันนั้นเองตำรวจติดตามตัววัยรุ่นที่
ปรากฏใน คลิปสาม คนได้ คือไนท์ ไนท์อายุสิบห ได้ไปทำอาชีพก้อนนะนะเ พราะตังมีแค่นั้น
เฟิร์สอายุสิบห้าและจั๊บอายุสิบห้าอายุเท่ากันหมด
คนนี้รับสารภาพว่าอ๋อพวกผมก่อเหตุจริงครับ
เนื่องจากว่ากลุ่มคู่อริเนี่ยมีหัวหน้าแก๊งนะชื่อไอเจ
อายุสิบห้าเหมือนกันท้าทายก่อน
ผมก็เลยยกพวกไปตามคำท้าท้าใช่ไหมเออเดี๋ยวเจอกัน
พอไปถึงเจอฝั่งในเจปลาระเบิดใส่พวกผมก่อนสามลูก
แล้วก็ยิงปืนปากกาใส่มันก็เลยชุลมุนแบบนั้นแหละพี่
ตรวจสอบพบว่าทั้งสองกลุ่มเคยทะเลาะวิวาดกันมาแล้ว

ครั้งนี้เด็กที่ก่อเหตุอ้างว่า เป็นวันสอบนะ
แต่คุณครูเขาประชุมอยู่ก็ยังไม่พร้อมสอบ
ผมอาศัยช่วงนั้นออกมากินข้าวแล้วก็ไหนท้าคู่อริ

เจ้าหน้าที่จะขยายผลไปยังวิทยาลัยต้นสังกัดครับว่า
ตัวอาจารย์เนี่ย รับรู้หรือเปล่าว่าเด็กออกแวบออกมากินข้าวนอกวิทยาลัย
แต่บ่ายโมงแล้วยังไม่กลับแต่ก็ไม่มาตามด้วยนะ
สุดท้ายเด็กเข้ามาก่อเหตุแบบนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเร่งติดตามคนที่เหลือมาดำเนินคดีต่อไป
แต่เบื้องต้นจับมาได้แค่สามคนนี้ครับ